ไปต่อเลยครับผมไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ถ้าบอกว่าอาชีพแบบนี้นะครับต้องสงสัยว่าเขาทำอะไรกันแน่นะครับ
ที่แท้แล้วนะครับเขาเป็นพนักงานขายไอศกรีมนะครับ
แต่งตัวซะหล่อเลยนะ ครับหล่อเลยผูกไทด้วยนะครับ
หนุ่มยิ้มแป้นหุ่นนายแบบในชุดเย็บคนนี้นะครับ

ก็ชื่อของพี่เขานะครับก็ชื่อชื่อว่าพี่
พิเศษศรีสังอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวกรุงเทพ
แต่ไปทำงานที่เชียงใหม่นานหลายปีแล้วครับ
พี่อภิเษกก็เล่าว่าทำงานมาหลากหลายอาชีพ
ทั้งงานโรงแรมพนักงานด้านบริการ
และเพิ่งหันมาขายไอศกรีมได้เพียง สี่ ปี

แต่งชุดสูตรผูกเน็กไทยเดินขายไปทั่วเมือง
ซึ่งลูกค้าก็มักจะถามและมองความแปลก
คือดูเป็นแปลกใจมากนะครับเพราะไม่เคยเห็นใครทำหน้าค่ะ

และยังเป็นการให้เกียรติอาชีพของตัวเองด้วยครับ

แต่งกายให้สุภาพให้เรียบร้อยให้ให้เป็นเกียรติให้
ให้ลูกค้ามองแล้วรู้สึกเออสบายตานะ
มองแล้วมันสบายตาไม่ดูแล้วแบบเออน่าทาน
แล้วก็ให้เกียรติลูกค้าให้เกียรติอาชีพเรา

ว่าเออขายอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาแต่งตัวซกมก
แต่งตัวแบบโอ๊ยอะไรก็ได้
ตื่นมาผมเผ่าลุงรังเดินขายไม่ได้
โอ้โหเป็นคนเป๊ะเป็นคนเนี๊ยบนะฮะ
ทั้งเรื่องของการแต่งกายนี่เรื่องของผมเผ่าเนี่ยเรียบเป๊ะเลยนะฮะ ค่ะ

ถุงไม้ถุงมืออะไรต้องมีให้เรียบร้อยนะ

คืออย่างนี้เวลาลูกค้าที่เขาไปซื้อไอติมทานเขาก็รู้สึกสบายใจไง

พี่พิเศษยังจำได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพใด

เพราะอย่างน้อยก็ช่วยทำให้มีความสุขทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ
ส่วนราคาไอศกรีมมีหลายราคาครับ
ราคาตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง ยี่สิบห้า บาทนะครับครับ

พี่เขาขายนะครับสามารถขายได้วันละ แปดถึงเก้า กิโลกรัม
มีกำไรวันละ แปดร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังเพิ่มทางเลือกในการจ่ายเงินนะครับ

นี่คือ สี่จุดศูนย์ จริง ๆ นะครับ ประเทศไทยเลยนะ ครับ ดูทันสมัยเนาะ ค่ะ ใช่ ชอบเขานะ คือ เขา

ผมฝากไว้หน่อยสำหรับพี่ที่ขายไอศครีมแบบนี้

หรือจับโคน

อีกอาชีพหนึ่งก็ขายผลไม้ให้คุณ

ต้องใส่ถุงไม้ถุงมือหน่อยนะครับพี่ครับ

ถ้าเกิดว่าขายโรตีนี่ต้องใส่ไหมพี่บุ๊ค เอาเหรอ ใส่ถุงมือ

โรตีก็นวดแป้งให้เราอย่างนี้นะฮะ